เรื่องเหตุการณ์ฆาตกรรมสะเทือนขวัญหน่อยคุณผู้ชมคะเมื่อวานนี้ อย่างที่บอกว่ามีคนไปพบศพผู้หญิงคนหนึ่งถูกฆ่าแล้ว
อยู่ในกระสอบปุ๋ยสีเขียว ทีนี้เนี่ยมันก็เลยจะต้องไปตามหาว่าตกลงแล้วผู้หญิงคนนี้เป็นใครอย่างไรชาวบ้านเนี่ยเหมือนไปจำได้เพราะมันมีรถมอเตอร์ไซคันหนึ่งจอด อยู่ว่าเอ๊ะเป็นของผู้หญิงคนนี้แน่ๆ ก็เลยไปตามลูกสาว ครับ อือฮึ ครับอือฮึ
ให้มาดู ปรากฏลูกสาวเนี่ยร้องโฮเลยเพราะเธอบอกเธอจำชุดที่แม่ใส่ได้ แล้วแม่หายออกจากบ้านไปนานถึงสิบห้าวันแล้วนะคะเหตุการณ์นี้คุณผู้ชมคะจากกรณีที่ไปพบศพนะคะ ครับอือฮึ ครับ
ที่มีคนถูกฆ่ายัดใส่กระสอบปุ๋ย
อันนี้เกิดขึ้นที่ตำบลหนองบัวแดงที่จังหวัดชายภูมิ

คือใช้วิธีนะคะคนร้ายเอากระสอบสองใบ
สวมจากหัวแล้วก็เท้าคือสวมมาแล้วให้เอามาบรรจบกัน

อย่างที่บอกมีรถมอเตอร์ไซค์ยามาฮ่าสีน้ำเงินดำจอดทิ้งเอาไว้ด้วยตรงนั้น

รถคันนี้คุ้นเป็นของนางเดือนทองแน่
เลยไปเรียกค่ะไปตามลูกสาวให้มาดู

เป็นแม่เธอแน่นอนเพราะแม่หายออกจากบ้านไปสิบห้าวันแล้ว

แม่ชอบออกไปเล่นพนันไฮโลค่ะ
บางทีเคยหายตัวไปครั้งละแค่สองสามวัน
แต่มีครั้งนี้แหละที่หายไปนานที่สุด
ที่สำคัญน้องให้ข้อมูลมาด้วยนะคะ
บอกว่ามีผู้ชายมาติดพันธุ์แม่
ล่าสุดตำรวจสพหนองบัวแดงไปจับกลุ่มตัวคนที่คาดว่าเป็นผู้ต้องสงสัยมาแล้วนะคะ
จับเมื่อคืนตอนสองทุ่มเลย
คือนายอุไรแกล้งทองค่ะอายุห้าสิบสี่ปี
เป็นคนที่อยู่กับนางเดือนทองเนี่ย
คนสุดท้ายแล้วก็มาติดพันอยู่ด้วย

มีเจอกับอาวุธปืนไทยประดิษฐ์หนึ่งกระบอกด้วย
นายอุไรเนี่ยสารภาพนะคะก็เลยเอาตัวมาสอบสวน
ทีนี้ผู้สื่อข่าวเราก็เลยลงพื้นที่
ไปคุยกับพี่สาวของนางเดือนทองคนตายนี่แหละค่ะ
พี่สาวชื่อว่านางคำปุ่นน้อยลาอายุหกสิบสามปี
พี่เล่าแบบนี้บอกวันที่สองธันวาคมที่ผ่านมา
ผู้ก่อเหตุเข้ามาหาน้องที่บ้าน
จริงเคยเตือนบอกไปแล้วว่าอย่าไปยุ่ง

เพราะผู้ก่อเหตุเนี่ยมีครอบครัวแล้ว
แล้วจริงก่อนหน้าก็เคยเห็นเลิกติดต่อกันไป

พยายามบอกน้องสาวว่าอย่าไปยุ่งกับนายอุไร
จนกระทั่งน้องมาหายตัวไปแบบนี้
ที่ผ่านมาทางด้านพี่สาวคนตาย

บอกว่าน้องสาวชอบไปเล่นการพนัน
และเล่นหนักติดการพนันก่อนที่จะหายตัวไปเนี่ยแหละค่ะ วันนี้ย้ายก็ขี่รถมอเตอร์ไซค์ไป ขึ้นมาหาอย่างกันอีก เดินแล้ว
คือแล้วกันไปเด้อเลยวางสิ ต่างคนต่างอยู่เลยวางสิ นั่นแหละยายก็เลยว่าจะซ้ำนี่ ครับ ฮะ เอ่ออันอันนี้คือก้อนก้อนที่หายตัวไปมันมา ที่ที่เฮาว่า อืมแต่ อ๋อแต่ก่อนหน้านั้น จ้ะ จ้ะก็ว่าถ้าได้โดนก็ได้หายตัวไป ภายในเดือนนั้นแหละ
นั่นล่ะบอกอันนี้มาอีกมื้อนั่นล่ะ อืม
นี่ก็คือคำบอกเล่าของตัวพี่สาวคนตายนะคะที่ผ่านมาตอนเช้าคุณผู้ชมคะ

นำคุมตัวนายอุไรเนี่ยนะคะผู้ต้องหาไปสอบสวนเพิ่มเติม

คือพยายามเข้าไปถามถามถึงเหตุจูงใจว่า
ไปทำเขาทำไมไปฆ่านางเดือนทองทำไม

แต่ทั้งหมดทั้งมวลนะฮะตำรวจก็ต้องสอบปากคำโดยละเอียดอีกครั้งนะ
เพราะว่าเขาเพิ่งถูกจับได้
ใช่ค่ะทางด้านนะคะลูกสาวของนายอุไร

ชื่อนางสาวสุคลทายุยี่สิบสามปี
ลูกสาวของนายอุไรเล่าว่าช่วงสองปีหลังเนี่ย
ก็รู้แหละว่าพ่อเนี่ยมาติดพันกับนางเดือนทอง
ปกติแล้วพ่อเป็นคนใจเย็นนะ
ทำสวนทำไร่ช่วยเหลือดูแลครอบครัวตลอด

มีแต่ว่ามาติดพันตัวผู้เสียชีวิต
สาเหตุเดี๋ยวต้องรอการสอบปากคำนะคะ

มีการทำนำตัวเนี่ยไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพในช่วงบ่ายด้วยค่ะ